ความเชื่อก็มีอีกที่ว่าเชื่อเนี่ยเชื่อว่าขายได้ดี

เขาบอกว่าขายหนึ่งน่ะขีดเป็นแสนเลยนะครับ

เห็นแต่ว่ารูปร่างจะแตกต่างกันออกไปนะ

ไอ้วัตถุสีเทาเนี่ยรูปร่างคล้ายกับก้อนหินปาการังนั่นนะ
เขาบอกว่ามีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
ชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่คืออ้วกวานนะจ๊ะ

ของดีหายากไม่ได้หาง่าย
และที่สำคัญมันมีราคาแพง
อย่างที่ขึ้นซีจีให้ดูขีดละแสน

โอ้ยไม่มีเงินแสน
เอาอย่างนี้ละกันไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
นายสุทัศน์หวานฤดีอายุห้าสิบสองปี
ชาวบ้านในตำบลคลองน้ำเข็มอำเภอแหลมสิง

เล่าว่านี่เขาไปเจอกับอ้วกวานชนิดอยู่ริมชายหาด
ก็ให้ชาวบ้านมาลองพิสูจน์กันหลายคนแล้ว
หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละใช่

คือวิธีการที่ทดลองเบื้องต้นนะ
ผมใช้คำนี้แล้วกันว่าเบื้องต้นนะ

เอาขูดเอาช้อนไปขูดผิว
แล้วได้ผิวมันมานิดหน่อย

อันนี้เขาลองใช้ไฟจากเทียนนะ

ละลายกลายเป็นของเหลวแล้วมีกลิ่น
กลิ่นมันจะออกคาวหน่อยเขาว่างั้น

คล้ายกับคุณสมบัติที่เขาล่ำลือกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องส่งไปยังศูนย์ที่เขาแบบว่า
วิเคราะห์และวิจัยเกี่ยวกับอ้วกวานจริง
และจะมีใบการันตียืนยันมา

ในราคาขีดละหนึ่งแสนบาท

ถ้าตามที่บอกว่าขีดละแสน

แล้วเขาบอกว่านี่เขายังมีเพี้ยน

เรียกได้ว่าเป็นชุมชนกลุ่มอ้วกวานเหรอ

บางคนบอกมีบางก้อนเนี่ย

ไม่แน่ใจเหมือนกันได้มาแบบไหนก็ต้องเอาไปพิสูจน์ทราบกันเนาะ
และถ้าสนใจเขาบอกแบบนี้ว่าโทรมาไหมล่ะ
ลองโทรมาสอบถาม โทรมาพูดคุยกันได้ ค่ะ

ใช่ว่าจะแถมนู่นแถมน้องใบตองไม่ใช่แบบนั้น
แต่หมายถึงว่าคนที่เขาสนใจพวกอ้วกปลาวานเนี่ยอ้วกวานเนี่ย
คือเขาบอกว่าเอาไปทำเป็นหัวเชื้อน้ำหอมได้

ใช่ไหมเหมือนกับว่าเป็นตัวแบบเป็นหัวที่แบบเอาไปทำละลาย
จะอยู่ในเครื่องสำอางแล้วก็พวกน้ำหอมต่าง
เขาว่าอย่างนั้นนะซึ่งมันจะมีราคาแพง
ก็ลองโทรไปสอบถามแล้วกันคนที่ชื่นชอบไอ้เรื่องพวกนี้ค่ะ

แต่ยังไงซะก็ต้องไปพิสูจน์ด้วยว่ามันใช่จริงหรือเปล่า
มันจะได้ไม่มีปัญหาต่อมาว่าเอ๊ะเอามาหลอกขายกันอะไรแบบนี้ไง
ใช่ก็ต้องรอดูว่ามีใบการันตีหรือเปล่า
ยืนยันหรือเปล่าว่าเป็นของแท้แน่นอนนะคะ